ไปดูอุบัติเหตุแชร์กันมากในโลกออนไลน์หวาดเสียว
จริงค่ะคุณผู้ชมคลิปคุณป้าท่านหนึ่งนะคะขี่รถ
จักรยานยนต์แล้วเกิดล้มล้มแล้วหวิดนะคะเพราะว่า
รถพ่วงเนี่ยมีการเบรกเอียดแล้วก็ชนกันหลาย

สังคมออนไลน์นะคะแห่แชร์คลิปวิดีโอกล้องวงจรปิดหลังสามารถบันทึกนาทีเกิดอุบัติเหตุ
ขณะรถจักรยานยนต์คันหนึ่งล้มตัดหน้ารถบรรทุกพ่วง สิบแปด ล้อค่ะ
ส่งผลให้รถพ่วงอีกคันที่ตามหลังมาเบรกไม่ทันแล้วก็พุ่งชนท้ายอย่างรุนแรง
โดยที่คนขับจักรยานยนต์รอดหวุดหวิดไปได้นะคะ เหตุการณ์ครั้งนี้ก็เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์หลายมุมมองค่ะ
บางส่วนเนี่ยก็มองว่าคุณป้าค่อนข้างประมาทที่เลี้ยวรถโดยไม่มองคันหลัง
ขณะที่บางส่วนก็มองว่าคนขับรถบรรทุกค่อนข้างใช้ความเร็วสูงในเขตชุมชน
แต่บางส่วนก็อดห่วงไม่ได้นะคะว่าคนขับรถบรรทุกที่ชนท้ายคันหน้าจะมีอาการเป็นอย่างไรบ้าง
ความคืบหน้าเรื่องนี้พันตำรวจโทชวนสวิงสุวรรณรองผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเวียงชัยจังหวัดเชียงราย
เปิดเผยว่าอุบัติเหตุนี้เกิดขึ้นช่วงเช้าวันจันทร์ที่ผ่านมา บนถนนสาย หนึ่งหนึ่งห้าสอง ช่วงบ้านป่าบงตำบลผางามจังหวัดเชียงรายค่ะ
ขณะที่รถบรรทุกเปล่าของบริษัทโรงโม่หินในพื้นที่กำลังมุ่งหน้าไปรับหิน
ก็มีชาวบ้านหญิงสูงวัยในพื้นที่อายุประมาณ หกสิบห้า ปีนะคะ เสียหลักขณะเลี้ยวขับรถ โดยคนขับรถพ่วงคันแรกเนี่ยสามารถหยุดได้ทัน
ส่วนคันหลังซึ่งขับตามกันมาได้พยายามเบี่ยงขวาออกไปแล้วแต่ไม่พ้นค่ะก็เลยเฉียวชนกันเสียงดังสนั่น
แต่ยังไงก็ตามถือว่าเป็นเคราะห์ดีนะคะ ดูเป็นเหตุที่ตื่นเต้นมากๆ เหตุการณ์ครั้งนี้ไม่มีผู้ใดได้รับบาดเจ็บค่ะ
โดยรถบรรทุกทั้งสองคันก็เป็นของบริษัทเดียวกันแล้วก็มีประกันภัยชั้นหนึ่ง
เป็นห่วงทุกฝ่ายนะ ทั้งคุณป้า ใช่
ทั้งรถบรรทุกข้างหลังที่มาชนเพราะชนหนักอะ สองคัน
คือชนกันแรงเลยแหละเพราะว่าเนี่ยถ้าเห็นภาพก็น่าจะพุ่งมาเกือบจะถึงหน้ารถอีกคันนึงแล้วล่ะ ใช่แล้วซอยแคบ
คบนะคะเป็นชุมชนต้องระมัดระวังกันด้วยนะคะ
ดูทางให้ดีอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้เสี้ยววินาทีจริงนะคะ